กกตเชิญกลทไปหารือเกี่ยวกับทาง เรื่องของการคำนวณสูตรแล้วก็เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในการนับคะแนนนะอาจารย์ ทีนี้คนคน คนที่ให้คำตอบดีสุดก็น่าจะเป็นกลทนะอาจารย์ ผมไม่ทราบไม่ ทราบเรื่องไม่รู้ อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดชี้ขาดอะไรแต่ว่าเขาอาจจะบอกได้ว่า ตอนเขาทำรัฐธรรมนูญเขาต้องการมุ่งหมายอะไร แล้วก็ตอนเขายกร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยสสเนี่ยเขามุ่งหมายยังไงแต่ว่าร่างนั้นอะพอ
เขาร่างเสร็จเสนอเข้าไปในสนชสนชก็ก็ไปแก้ก็คงจะต้องเชิญ ทาง กรรมาธิการที่เขาทำเรื่องนี้มาด้วย แต่ ผมไม่รู้นะก็อาจจะคิดจะเชิญอยู่แล้วก็ได้ไม่ทราบไม่ทราบเรื่องก็เป็นก็เป็นอันว่ามีประโยชน์

หน่ายคดี เหมือนกับหลายเรื่องที่มีคนเอาไปฟ้องศาลปกครอง แล้วศาลปกครองสูงสุดก็
บอกว่า ไม่มีอำนาจเรื่องนี้เป็นเรื่องทางการเมืองไม่อยู่ใน
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งโถ่เขียนกันว่าจะต้องใช้สูตรเลือกตั้งคำนวณสูตรไหนอะไรยังไงเนี่ย
โอกาสจะทำอย่างนั้นได้ อาจารย์คะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งสูตรคำนวณเนี่ยค่ะมันควรจะเรียบร้อยและไม่มีปัญหาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่แต่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพอเลือกตั้งเสร็จแล้วยังมานั่งถกเถียงกันว่าจะต้องใช้สูตรเลือกตั้งคำนวณสูตรไหนอะไรยังไงเงี้ยมันทำให้เหมือนว่าแบบมันไม่พร้อมไหมคะ
ก็รับทราบ รับทราบ
กกตก็อาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของเขา
ไม่มีเรื่องอะไรเขาก็ไม่รู้จะไปชี้ยังไงเมื่อมีเรื่องเขาก็ใช้อำนาจนั้น
ก็ได้นะผมไม่ทราบนะเรื่องนี้
แต่ว่าจะบอกว่าต้องเตรียมให้พร้อมเขาอาจจะบอกเขาเตรียมไปแล้วก็ได้
ผมไม่ทราบอีกเหมือนกัน หรืออาจจะไม่ได้เตรียมก็ได้
แต่ว่าที่แน่อย่างหนึ่งก็คือว่า

ผมว่าต้องถามกกต. ออกยังไง ก็

ถามรัฐบาลก็ไม่ได้ อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์เป็นเป็น

เพราะตอบไปก็ก็มองว่าอยู่ทางฝ่ายรัฐบาลก็คงไม่ตอบอะไรดีกว่า
มีใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ทางออกสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องนั่งถกเถียงเรื่องสูตรมันมีใช่ไหมคะอาจารย์ อะไรนะ ถ้าถาม

เก้าพฤษภาไม่น่าจะจบไหมคะอาจารย์ถ้าเกิด ก็
การที่เขาให้กำหนดเวลาอันยาวเอาไว้นั้นก็เป็นเรื่องที่ เขาคาดไว้แล้ว
ว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ผมพูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งใครจะ
ได้เตรียมหรือไม่เตรียมสูตรไหนก็ตามผมได้พูดไปแล้วว่ามันคงจะมีการฟ้องร้องร้องเรียนกันเยอะเพราะมันใหม่โดยเฉพาะการคิดสูตรในการที่จะเฉลี่ยนั่นนะมันไม่เคยทำกัน
แล้วก็ผมได้พูดไว้ด้วยซ้ำจำได้หรือไม่เอาไปเทปมาเปิดก็ได้ว่าเวลามีการร้องเรียนมันจะร้องกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะในอดีตนั้นมันจะร้องแต่เฉพาะคนที่แพ้
มีมูล เพราะฉะนั้นที่เหลือว่าพอจะมีมูลเนี่ยร้อยกว่าเรื่อง
ที่เหลือเขากำลังไล่ดูอยู่ว่าร้องโดยไม่มีมูลหรือไม่
เขาจึงใช้คำว่ายังไม่รับไว้เป็นสำนวน

แต่ยังไงก็ตามคุณจะต้องจบภายในเวลาที่คุณคิดว่า
มันจะต้องจบ ซึ่งเขาบอกแล้วว่า
เวลาที่เขาคิดว่าจะต้องจบก็คือเก้าพฤษภา
ซึ่งเป็นสูตรเอา หกสิบ วันใส่เข้าไปใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ก็ไม่ว่ากันเพราะเป็นอำนาจของกกต.
ถ้ากกตจะจะทำอย่างนั้นแต่ทีนี้เมื่อเมื่อกำหนดอย่างนั้น
คุณก็ต้องประกาศให้ได้ ถ้าไม่ได้มันก็มีเรื่อง
สองวิธีเท่านั้นอะคือแจกใบอะไรสารพัดไปก่อน
แล้วก็ให้ประกาศผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
ซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มีทั้งสสเขตและสสแบบ แบบปาร์ตี้ลิสต์นะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปใช้วิธีสอยเอาทีหลัง
โดยไปให้ศาลเป็นคนสอย
ซึ่งมันจะไปกระทบกับเสียงของการจัดตั้ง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
ไม่น่า ไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้น ไม่นำพาไปสู่ขั้นนั้นใช่ไหม
เลขากกตก็ออกมาให้สัมภาษณ์

มันไม่มีอะไรส่อไปถึงขั้นนั้น